ฉันไม่เอาชื่อเสียงมาทิ้งกับเงินสี่ร้อยบาทหรอก

ใช่ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาเขาเรียกตัวคุณม่อนกับแฟน นะครับ ค่ะ
ที่ซื้อไข่ต้มแก้บนหน้าวัดหลวงพ่อโสธรไปแก้บน
เน่าทั้งตะก้าเหม็นติดมือจำได้ไหม

พามาสอบปากคำแล้วก็เชิญตัวนางสาววันธนาสวัสดีอายุห้าสิบแปดปี
คนนี้เป็นแม่ค้าขายไข่ต้มที่ร้านเจนุ้ยนะครับ อืม
มาให้ผู้เสียหายสองคนเนี่ยชี้ผ่านกระจกซิ
ชี้ผ่านห้องกระจกนะครับแล้วก็พาไปชี้ร้านที่ตั้งอยู่ในโดมจอดรถ

ตำรวจแจ้งข้อหานางสาววันธนามาตราสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ

คุณผู้ชมมาฟังมาตรานี้หน่อยนะครับ
หลอกลวงให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในคุณภาพและปริมาณอันเป็นเท็จ
โอ้โหโทษไม่น้อยนะระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกพันบาทนะ
อันนี้คือเหมือนขายของไม่ตรงปกอะ ใช่
ใช่แต่แต่นางสาววันธนาเขาปฏิเสธตลอดข้อเก่าหานะ
แต่ตำรวจก็มั่นใจว่าหลักฐานที่มีจากการสอบปากคำด้วยสามารถส่งฟ้องศาลได้
ขณะที่นางสาวจัญญานิ่มสว่างอายุหกสิบเอ็ดปี
คนนี้เจ้าของร้านเมื่อกี้คนขายคนนี้เจ้าของร้านเจนุ้ยไข่ต้มมาพร้อมกับลูกน้องนี่แหละ
มาชี้แจงบอกว่า ฉันนะนักข่าวฉันขายไข่ต้มแก้บนที่หน้าวัดโสธรมาสี่สิบสองปี
ไม่เคยมีใครมาร้องเรียนฉันฉันมั่นใจว่านี่ไม่ใช่ไข่ที่ร้านแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ใช่ไข่ร้านฉัน
เพราะอะไรอะคือเจ๊ก็ชี้แจงบอกว่าไข่เป็นคนละไซส์นักข่าวเข้าใจไหม
แล้วต้นทุนไข่เนี่ยฟองละสามบาทแปดสิบสตางค์มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเอามาขายร้อยฟองสี่ร้อยบาทอะคิด
หรือว่าดิสเครดิตร้านฉันแน่ๆเพราะ ร้านฉันอยู่ทำเลดี อ่าร้านฉันอยู่ทำเลดี อืม อ๋อ
ฉันไม่เอาชื่อมาทิ้งหรอกลองฟังเจ๊หน่อย
พี่ไม่ยอมรับทุกกรณีทุกข้อเก่าหาที่เขาเก่าหา
พี่พยายามจะให้ข่าวพี่พยายามจะแก้ต่าง
แต่พี่ก็ไม่เข้าใจเนี่ยวันนี้ทำไมตำรวจเอาพี่มาเนี่ย

มันเกิดอะไรขึ้นคุณไปซื้อที่ไหนมา

ไข่ของเราไม่มีไซส์นี้ไม่มีค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่แม่จะมาทุบหม้อข้าวตัวเองแล้วทำแบบนี้เพื่อเอาเงินสี่ร้อยมันไม่ใช่ มั่นใจว่าน่าจะโดนดิสเครดิต ใช่ค่ะมั่นใจค่ะ ต้องสู้กันเพราะเจ๊
เขาก็มั่นใจนะว่าเฉพาะไซส์ก็ไม่ใช่
แล้ว เฉพาะไซส์ที่ขายก็ไม่ใช่แล้ว เอาล่ะคุณผู้ อืม ค่ะ
ชมเรื่องนี้ก็คือถึงโรงถึงศาล ครับ